ค่ะเป็นที่น่ายินดีนะคะตอนนี้เราได้เจอทางรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คำยืนยันชัดเดี๋ยวเราฟังกับทางท่านนายอำเภอหัวหินอีกสักทีหนึ่งนะคะ
นายสุธิพงศ์สวัสดีค่ะท่านสรุปแล้วเราเจอแล้วเรียบร้อย
ครับตอนนี้เรือประมงเรือทรัพย์อนันต์ได้ได้พบอาจารย์เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็อาจารย์อยู่ในอาการที่ปลอดภัยนะครับ
ตอนนี้อยู่บนเรือประมงแล้วผมก็ทางประสานกับทางตำรวจน้ำจะเรือตำรวจน้ำจะไปรับที่
เรือประมงที่อยู่ใน บริเวณหน้าหน้าหาดปรานบุรีนะครับห่างจากฝั่งประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับ
ก็ใช้เวลา เรือเดินทางไปรับก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็กลับมากว่าจะถึงฝั่งก็ประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ตอนนี้ อ่าทราบว่าเจอประมาณหกโมงนะหกโมงหกโมงเช้าตอนนี้นะ เราเจอตอนกี่โมงคะ
ใช่ครับผมสอบถามรายละเอียดที่ตอนเจอแล้วก็ทราบว่าท่านอาจารย์ปลอดภัยดีนะครับ

ทีนี้เราต้องวางแผนกันยังไงบ้างคะ
เพราะเห็นบอกว่าสภาพนะตอนนี้เนี่ยคือลมค่อนข้างแรงด้วยแล้วก็มีมรสุมด้วย
คือตอนนี้เดี๋ยวเนี่ยจะนั่งเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจไปดูสถานที่
ว่าจุดที่ไต้กงแจ้งให้ทราบเนี่ยอยู่จุดไหนชัดเจนเรียบร้อยไหม
แล้วก็ทาง ทางตำรวจน้ำนะครับก็ประสานกับไต้กงถึงตำแหน่งเรือ
ซึ่ง เรือเรือตำรวจน้ำจะเดินทางไปถึงที่เรือประมงต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แล้วตอนนี้จะบินไปดูเพื่อตรวจตำแหน่งให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็คงสบายใจได้ครับตอนนี้ท่านอาจารย์รับรองปลอดภัยครับผม
คือทุกคนเนี่ยสงสัยว่าเจอตรงจุดไหนยังไงอะคะ
ก็จุดที่เจอเนี่ยห่างจากฝั่งประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ก็คงจะไม่ไกลจากจุดที่เราพบเจ็ตสกีเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อวานนะ ก็ก็
คงอยู่ในบริเวณไม่ไม่ไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่นะครับ
ก็แสดงว่าท่านหล่นจากเจ็ดสกีแล้วก็พยายามประคองตัวอยู่บริเวณนั้นนะครับ
ก็คือก็อยู่ในบริเวณโซนหัวหินปานบุรีประมาณนี้

ครับผม ทีนี้เราก็เหลือแค่ระยะเวลาการที่จะต้องนำ นำ

ผมได้ประสานกับทางโรงพยาบาลหน่วยแพทย์สแตนบายไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ยินดีครับยินดีกับทางทางญาติพี่น้องและครอบครัวของท่านอาจารย์
รวมทั้งลูกศิษย์ด้วยครับผมครับ

ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
แล้วณตอนนี้นะคะต้องบอกว่า
การให้การช่วยเหลือนั้นนะคะก็กำลังดำเนินไปค่ะ
และตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เองก็กำลังเตรียมเฮลิคอปเตอร์นะคะ
นี้นะคะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่จะนำไป รับนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีทางหน่วยกู้ชีพนะคะเข้าไปดำเนินการรับค่ะ
ส่วนความคืบหน้าและการนำตัวรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ทันทีที่มีการรับตัวกลับมา
เราจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไปค่ะ